คุณผู้ชมที่อุดรธานีคุณยายอายุเจ็ดสิบเป็นบุคคลตัวอย่าง

คือท่านเก็บกระเป๋าเงินได้
ในนั้นตังค์เพียบเลยตกอยู่หน้าตลาดค่ะ

เพราะยายไม่อยากได้ยายสงสารเจ้าของ

แกฝันด้วยแล้วแล้วมีเลขด้วยนะ

ของใครอะแกเดิน วนรอบ เลย เดิน หาอย่างเงี้ย

สุภาพสตรีเป็นส่วนใหญ่

ชอบก็เอากระเป๋าสตางค์วางไว้บนตัก

นี่ครับกล้องวงจอปิดจับภาพ
ทะเบียนอุดรธานีขับเข้ามาจอดริมถนน
นาฬิกาสิบเก้านาทีสามสิบเมษายน

แล้วทำกระเป๋าตังค์ตกปุ๊บไม่รู้ตัว

แต่แต่ท่านเจ้าของกระเป๋าเนี่ยเดินเข้าไปซื้อของแป๊บเดียว

ก็ข้ามไปเลยแล้วก็ก้าวขึ้นรถ
นี่แหละครับต่อมาสิบนาฬิกายี่สิบสามนาที

เนี่ยครับมาแล้วพลเมืองดีของเรา
เดินข้ามถนนมาแล้วมาเจอกระเป๋าตังค์ตกอยู่ครับ

ถามชาวบ้านในระแวกนั้นก็ไม่ใช่

ตำรวจสพเมืองอุดรธานีรับแจ้งเหตุบอกว่า

ในนั้นขอโทษเงินสดเพียบเท่าไหร่
เดี๋ยวเบิร์ตบอกเหตุเกิดหน้าตลาดสด

ษฎีเขตเทศบาลนครอุดรธานีใน

บุญยืนอายุเจ็ดสิบปีพลเมืองดีที่เก็บกระเป๋าได้

แบงค์แบงค์ห้าร้อยเนี่ย ห้าสิบแปด ครับ

ฉบับละ หนึ่งพัน บาทสองฉบับ
ฉบับละร้อยสิบห้าฉบับ

ฉบับเป็นเงิน สามหมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท

นี่เหมือนเหมือนเพิ่งออกมาจากธนาคารเลยนะ

เหมือนท่านแรกด้วยนะเพราะว่าแลกเหมือนแลกแบงค์

ฉบับแล้วก็เป็นเงินลาวนะ

โดยไม่มีหลักฐานระบุว่ากระเป๋า

รับจ้างซักผ้าก่อนเกิดเหตุไปซื้อกับข้าว

ตังค์ตกอยู่ที่พื้นก็เลยหยิบขึ้นมาดูโอ้โหข้างในเงินเพียบเลย
ฟังแกเล่าหน่อย เห็นเงินจำนวนหลายมันเป็นยัง

ก็บอกไม่ใช่ของเรานะครับ
คุณยายประคองเล่าต่อบอกว่าเอาแล้วนะเอาแล้วนะ
มันเกี่ยวอะไรอะฟังไว้เถอะ

อ่าพอตื่นขึ้นมาก็ไปตลาดแล้วก็เก็บเงินได้

แต่ถึงแม้จะเป็นเงินจำนวนมากก็ไม่คิดว่าจะเก็บเอาไว้เอง

ตำรวจก็เลยใช้ตรงนี้ฝากประชาสัมพันธ์ซะเลยนะครับ

ถ้าท่านดูข่าวนี้ดูฟังเสียงเบิร์ตอยู่นะ

นะครับโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเขาบอกว่า

นะครับโอ้โหข่าวนี้
เฮ้ยหายนะพี่ได้อ่านข่าวดีไหมให้

ตังค์เข้ากระเป๋าแล้วมั้งพี่เบิร์ต
ตังก็ต้องตามหา ส่วน แปดสิบสอง ก็ต้องตามอยู่เหมือนกัน ใช่